เมื่อปีที่ผ่านมาไทยรัฐทีวีได้เคยนำเสนอข่าวกรณีที่มีโรงเรียนขนาดเล็กแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดนครพนมทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ไปถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาล
บังคับให้มีการตรวจเลือดเด็กอายุ สี่ ขวบ
เพื่อเป็นหลักฐานเข้าเรียนในชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับ
มาเกือบหนึ่งปีแม้เด็กคนนี้จะได้เข้าเรียนในโรงเรียนตามปกติ
ในระดับชั้นอนุบาลสองแล้วนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่พวกเขาถูกกระทำ
ยังเป็นที่พูดถึงถึงการถูกตีตรา

คุณนันทพรธาวระลงพื้นที่ไปติดตามชีวิตของเด็กและครอบครัวครับ
ทุกวันหลังลูกกลับจากโรงเรียน
หญิงวัยกลางคนคนนี้จะมีความสุขทุกครั้งที่ได้สอนการบ้านให้ลูก
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอและครอบครัวจะเคยผ่านเหตุการณ์ที่ยากจะลืม

ถูกโรงเรียนบังคับให้ตรวจเลือด
เพื่อเป็นหลักฐานสมัครเข้าเรียนในระดับชั้นอนุบาล
เนื่องจากพ่อแม่เป็นผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี แม้ปัจจุบันลูกของเธอจะเข้าเรียนในโรงเรียนได้ตามปกติเหมือนเด็กคนอื่นๆ
เพราะผลตรวจเลือดไม่พบเชื้อตามที่ถูกกล่าวหา
แต่การถูกตีตราเลือกปฏิบัติตั้งแต่แรก
ยังเป็นสิ่งย้ำเตือนที่ฟังลึกในหัวอกของผู้เป็นพ่อแม่
สะท้อนถึงการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง
อยากฝากถึงถึงโรงเรียนนะคะ
ทุก ทุก โรงเรียนเนี่ย คือให้เท่าเทียมกัน
ไม่ว่าจะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้ออยากให้เท่าเทียมกัน
คือเดินเข้าไปโรงเรียนอย่างสง่าผ่าเผย

คือยอมรับในการที่เขาเป็นอยู่

เขาก็เป็นคนเหมือนกันกับเรา

แต่แต่พอทีนี้มันโดนไปแล้วเนี่ยมันก็เสียความรู้สึก

และช่วยเหลือเด็กกรณีถูกบังคับให้ตรวจเลือด
ในสถานศึกษาเฉลี่ยปีละ สองถึงสาม คน
แม้จะตระหนักในสิทธิของตัวเอง
แต่ผู้ปกครองต่างต้องจำยอมกับเงื่อนไขดังกล่าว

ที่ร่วมขับเคลื่อนทำกิจกรรมรณรงค์หยุดการตีตรา เลือกปฏิบัติ และละเมิดสิทธิผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี รวมถึงการ
หยุดละเมิดสิทธิเด็กในสถานศึกษาทุกกรณี พวกเขาเชื่อว่ากำลังใจและความเข้าใจที่ถูกต้อง

สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างไม่มีเงื่อนไข
แต่ละโรงเรียนเนี่ยไม่ว่าระดับระดับไหน

เป็นครอบครัวสุดท้ายที่โดนละเมิดสิทธิ์
ไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้นไม่ว่าคุณจะ

แต่ว่าตรงนี้ก็อยากให้ให้เหมือนกับคนอื่นเขา

ลูกคือกำลังใจสำคัญที่ช่วยต่อลมหายใจ
ให้สามีภรรยาคู่นี้ต่อสู้กับแรงกดดันในสังคม
ความหวังที่จะได้เห็นลูกเรียนจบในระดับชั้นสูงสุด
คือเป้าหมายที่พ่อแม่วางไว้
แม้จะไม่มั่นใจว่าอนาคตระบบการศึกษาไทย
จะยังคงตั้งเงื่อนไขและตีตราผู้ติดเชื้ออีกหรือไม่
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ในวันพรุ่งนี้เราจะไปติดตามชีวิตของเด็กนักเรียนคนหนึ่งนะครับ
ที่ถูกตีตราจากสังคมและคนรอบข้างในสถานศึกษา
จนต้องลาออกจากระบบการศึกษาภาคบังคับครับ